ค่ะคุณผู้ชมขามาเรื่องของศัยศาสตร์กันหน่อยดีกว่า
นี่ปีสองพันยี่สิบแล้วนะแต่ว่าหลายคนก็ยังมีความเชื่อในเรื่องแบบนี้กันอยู่
อย่างวงการนางงามเนี่ยเขาก็เพิ่งมีข่าวเมาส์มอยกันไป
วงการเพลงเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะแฟนคลับอึ้งแล้วก็ตกใจด้วยค่ะ
เมื่อนักร้องดีว่าตัวแม่เมืองไทยพี่ใหม่เจริญปูระ
ให้สัมภาษณ์รายการนึงว่าตัวเองก็เป็นอีกคนนึง
ที่เคยโดนทำของใส่ค่ะย้อนไปนู้นไกลมากขวัญตั้งแต่อายุสิบแปด สิบ
พี่ใหม่เล่าผ่านรายการรายการนึงเขาก็เล่าอดีตอะไรอย่างนี้เออบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
เดินทางไปกองถ่ายอยู่ก็ปวดท้องมาก
วันต่อมาปวดหัวอีกทำงานไม่ได้รู้สึกอยากจะอาเจียนอะไรอย่างนี้ตลอดเวลา
ทางครอบครัวก็พาไปแก้ของที่อายุทยาค่ะ
ซึ่งณตอนนั้นพี่ใหม่เล่าให้ฟังว่า
พระอาจารย์ก็บอกว่าให้เจาะเลือดมาด้วยนะ
พอตักน้ำใส่ขันแล้วก็หยดเลือดลงไปค่ะ

เลือดจะต้องละลายในน้ำพระอาจารย์บอก
แต่ที่เห็นตอนนั้นเนี่ยเลือดมันตกตะกอนเป็นก้อน
แล้วก็เป็นน้ำมันลอยขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
ระหว่างทำพิธีพี่ใหม่บอกว่าควบคุมตัวเองไม่ได้

ที่เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ในวันนั้นมันจริงหรือเปล่า

เอาไปฟังพี่ใหม่ค่ะ
จริงแล้วเป็นเรื่องที่ส่วนตัวส่วนตัวเป็นเรื่องที่ลึกมาก
แต่อันนี้เนี่ยเป็นเจอกับตัวเจอกับตัวตั้งแต่ตอนยังเด็ก

เพราะจริงอะไรที่เราไม่เคยคาดคิดหรือคาดเดา
มันจะเกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิต

ยังไงอุบไว้ก่อนไปตามในยูทูปก็ได้

ที่จะได้มียูทูปกับเขา